นะเพื่อนเขาติดต่อมาเหรอใช่

แต่ละคนก็พูดอะไรกันบ้าง สารแน่สารแน่นะ

ก็คือเขาก็คือคือเขา

ภูมิกับโจ้เขาได้มีโอกาสพูดคุยกับคนคนหนึ่ง

บอกว่าให้ฝากบอกพี่หนุ่มหน่อย
ว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น

คือเรื่องนี้ผมเล่นมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ว

ผมจะเล่นเรื่องนี้ตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่ยังไม่มีคลิป
ผมก็ทำขยี้เรื่องนี้ทำเรื่องนี้
จนกระทั่งทางฝั่งของของภูมิกับโจ้
เขาไม่ใช่คนแบบนั้นคือเขาเห็นว่าผมเล่นเรื่องนี้ไปไง

ให้อะไรพี่
ไม่รู้ให้ถุงแล้วมั้ง

เขาเป็นคนที่แบบว่าข้อความที่เขาส่งหาพี่หนุ่มเนี่ย

ตอนนั้นยังไม่มีคลิปออกมาถูก คือตอนนั้นยังไม่มีคลิป คือคือเรื่องเนี้ย ผมรู้มาเนี่ย อืม
ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วว่ามีเรื่องนี้ ค่ะ พอวันจันทร์ปุ๊บเนี่ยผมก็ทำในโหนเลย ค่ะ
แต่ตอนนั้นผมยังไม่เปิดว่าเป็นใครแต่มันก็รู้อยู่แล้วไกลว่าเป็นใคร
แต่ก็คือไม่ได้เปิดแบบเต็มที่ พอตกคืนนั้นปุ๊บเนี่ยนะฮะปรากฏว่าก็มีเนี่ย
ไอ้เจ้าไลน์อันนี้ส่งเข้ามา ค่ะ นะฮะเพื่อนผมก็ส่งแคปส่งมาให้
บอกว่าเขาบอกว่าให้ฝากบอกพี่หนุ่มด้วยว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขามีแต่ให้
เพื่อนผมบอกว่าให้คุยเขาเองเลยไหมเขาก็อยากคุยด้วยนะเออจะได้เคลียร์กันไปเลย
ที่บอกว่าพี่หนุ่มเขาก็ฟังทั้งสองฝ่าย เออเขาก็จะได้เคลียร์กันไปเลยว่ายังไง
เขาก็ฟังรับฟังอยู่แล้วเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็คุยกับเขาเลยเขาแบบ
เสร็จเขาบอกว่าไม่ดีหรอกคือตอนนี้เขาต้องแบบให้ทางกรรมการคณะกรรมการของตำรวจอะไรเงี้ย
เป็นคนพูดเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกไม่เป็นไรแต่ขอให้เพื่อนผมคนนี้มาบอกผมเถอะว่า
ว่าเขานิสัยเป็นยังไง เท่านั้นแหละที่ที่เขาส่งมาเท่านั้นเอง
แล้วพอวันรุ่งขึ้นปั้งคลิปนี้มันออกเลย อืม ค่ะ พอคลิปออกก็หายไปเลยมี
ก็หายเลยแล้วไม่มีใครได้คุยกับเขาอีกเลยไม่มีใช่
อืม